ต่อมาดูอีกเรื่องหนึ่งฮะความเคลื่อนไหวการเมืองมาแล้ว
พี่เต้นนัทวุฒิสายเกลือประกาศแล้วจากวันนี้คือเมื่อวานนะ
จากวันนี้ไม่มีปณีประนอมเดินหน้าไล่ลุงตู่ทุกมิติ
เริ่มเลยครับก็คือวันนี้หกกันยายนเดี๋ยวจะมีคาร์มอบฮะ
คาร์ม็อบแยกราชประสงค์แล้วก็จะไปที่เดิมคืออโศก
นี่คือภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้มีใครหลักบ้างล่ะ
คุณเต้นนัทวุฒิสายเกลือมีพี่หนูหริ่งสมบัติบุญงามอนง
หรือบอกกรลายจุดก็สลับสับเปลี่ยนขึ้นบนเวที
ด่าหน้าถล่มลุงตู่นายกประกาศไว้เลยว่าทุกเย็นเมื่อวานนี้

ส่วนวันนี้หกกันยานัดมาคาร์มอบกัน
คาร์มอบก็คือตั้งขบวนเนี่ยก็คือแยกราชประสงค์
แล้วมาที่ถนนสุขุมวิทย์ตรงอย่างเดียวเนาะ
ไม่มีทางโค้งทางเลี้ยวที่ไหนแล้วตรงจากแยกราชประสงค์
ตรงมาที่แยกอโศกฮะจะมาปักหลักกันตรงนี้
เพื่อเดินหน้าไล่ลุงตู่ต่อไป
เมื่อวานนี้พี่เต้นอันนี้พี่สมบัติบุญงามตรงนะ
เมื่อวานนี้พี่เต้นณัฐวุฒิสายเกลือได้อิงกระแสสองพระดังด้วย
พระภัยวันพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
บอกอะไรปกติพี่เต้นเนี่ยเดี๋ยวนี้แกไปไหนมาไหนแกจะใส่หมวก
หมวกแต่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ช่วงของสองพระดังสองพระเซเลบเนี่ย
ศีรษะท่านนี่ไปเปรียบอย่างนี้เหรอเปรียบอย่างนี้เลย

พี่เต้นบอกผมเนี่ยศีรษะหัวผมเนี่ยก็คล้ายพระอยู่แล้ว
ดังนั้นไปไหนมาไหนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปนะฮะ
นำเรื่องของสองพระดังมาอิงกระแสการเมืองด้วยด้วยนะ

ปรายไม่ไว้วางใจด้วยความสามารถ ไม่ได้
รอดด้วยผลงาน ไม่ได้ผ่านโดยความชอบธรรม แต่ผ่าน
โดยความระยำตำบอนที่เกิดขึ้นกับระบบรัฐสภาไทยมีการใช้
กล้วยเป็นอาหารของนักการเมืองทั้งหลาย ระบบรัฐสภา ที่ต้องวัดกันที่จำนวนกล้วย ระบบรัฐสภา ที่ต้องเคาะกะลา เรียกมางาบสินจ้างรางวัลอย่างนี้หรือไม่ ที่กำลังกัดกินและก็บ่อนทำลายประเทศชาติและประชาชนคนไทย

ยุทธ์ คุณผ่านมติไม่ไว้วางใจ
ของสอสอมาแล้วก็จริง

อ้าวไม่มีเสียงตอนที่พูดถึงพระมหาภัยวันพระมหาสมปองเหรอ

ทรงผมเนี่ยจากนี้ไปพี่เต้น

จะชุมนุมนัดชุมนุมคาม่งคาม็อบ
เดิมทีใส่หมวกรอบนี้ไม่ใส่แล้วเพราะว่าสองพระดังเนี่ย
กระแสมันร้อนแรงเหลือเกินใครก็พูดถึง

เป็นอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นอิงกระแสสองพระดังมาอยู่ในกระแสการเมืองด้วย
ส่วนการชุมนุมเมื่อวานนี้ก็จบก่อนเคอร์ฟิลล์
ทุ่มนัดกันใหม่ครับว่าวันที่หกกันยายน
เดี๋ยวจะตั้งขบวนเอาเฉพาะตั้งขบวนนะสิบกิโลเมตร
ยาวเลยฮะยาวให้ได้สักสิบกิโลเมตรเลย
แล้วก็จะเคลื่อนขบวนเพื่อกดดันลุงตู่ออกจากการทำหน้าที่ด้วย
และประกาศไว้ตรงนี้เลยว่าจริงแล้วลุงตู่ตั้งแต่วินาทีก่อน
และก่อนจะลงมติหมดความชอบธรรมไปตั้งนานแล้วค่ะ
ความเคลื่อนไหวนะฮะนี่จะมีขึ้นต่อเนื่องไปทุกวันนะครับ
ค่ะต่อเนื่องเลยนะคะอีกหนึ่งม็อบค่ะ
ม็อบทะลุแก๊สสามเหลี่ยมดินแดงเข้ามาตามนัด

เมื่อวานนี้มีการปะทะกับตำรวจควบคุมฝูงชนเป็นระยะนะคะ
มาทั้งระเบิดระเบิดปิงปองพลุนะคะมาครบเลย

ก็มี รถน้ำแรงดันสูงนะคะแล้วก็อะไรกระกระสุนยางนะคะ
แก๊สเห็นไหมคะแก๊สน้ำตา
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นการปะทะกันนะคะระหว่างกลุ่มผู้ชุมนุม
ทะลุแก๊สนะคะเขาเริ่มรวมตัวกันสักประมาณห้าโมงเย็นนะคะ
เริ่มตอนแรกเลยประทัดก่อนค่ะ
ปลาเข้าใส่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝุงชนนะคะ
ตรึงกำลังอยู่เป็นระยะระยะค่ะ
จากนั้นก็มีการระดมปลาประทัดยักษ์
ระเบิดปิงปองมาเลยค่ะต่อเนื่องเลยนะคะ
ฝ่ายคอฝเองก็มีการประกาศเตือน
บอกว่าจะบังคับใช้กฎหมายควบคุมสถานการณ์
และมีการเริ่มแล้วค่ะยิงแก๊สน้ำตาใส่กลุ่มผู้ชุมนุม
มีการใช้รถจีโน่รถฉีดน้ำแรงดันสูงนะคะ
กระสุนยางเพื่อไล่กลุ่มผู้ชุมนุมออกจากพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงนะคะ
คือตำรวจควบคุมฝุงชนเนี่ยมีการตั้งแนวเดินหน้าเข้าสู่สามเหลี่ยมดินแดง
เพื่อสลายการชุมนุมแต่ฝั่งกลุ่มผู้ชุมนุมเองเขาก็ไม่ยอมนะคะ
ตอบโต้ด้วยประทัดยักษ์แล้วก็ระเบิดปิงปองเป็นระยะระยะค่ะ
รวมถึงมีการจุดไฟใต้ทางด่วนดินแดงด้วย
เมื่อวานนี้คุณทัศนัยโค้ดทองไปรายงานตรงจุดนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็รายงานมาเป็นระยะเหมือนกันบอกว่าเมื่อวานนี้ค่อนข้างที่จะรุนแรงเหมือนกันนะคะ
กระทั่งเวลาผ่านไปจนหลังเวลาเคอร์ฟิวค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมยังมีการยิงประทัดข้ามแนวคอฟออย่างต่อเนื่องนะคะ
คอฟเองนะคะควบคุมฝุงชนเขาก็ตอบโต้เหมือนกัน
กระสุนยางแก๊สน้ำตาเป็นชุดค่ะใช้รถจีโน่เคลื่อนไปฉีดน้ำไปนะคะ
จนสามารถที่สุดแล้วกระชับพื้นที่ได้สักประมาณช่วงสามทุ่ม
พอตรึงกำลังพื้นที่ได้แล้วเนี่ยนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงสักประมาณสี่ทุ่มค่ะ
คุณผู้ชมระหว่างที่เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนประมาณหนึ่งกองร้อย
พร้อมกับรถกระบะเคลื่อนที่เป็นรถกระบะเคลื่อนที่เร็วนับสิบคันเลยนะคะ
กำลังจะถอนกำลังออกจากสามเหลี่ยมดินแดงมุ่งหน้าไปยังถนนพระรามเก้า
ที่มีการปะทะกับกลุ่มมวลชนที่บริเวณหน้าแฟลต์ดินแดงอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วก็มีการยิงกระสุนยางแก๊สน้ำตาเข้าใส่เพื่อเปิดทาง
ทีนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็มีการตอบโต้ด้วยระเบิดเพลิงค่ะ
นี่จังหวะนี้ค่ะมีการตอบโต้ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะคะ
เขาพยายามไล่ค่ะไล่เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะวุ่นวายทีเดียวค่ะ
ไอลูกหน้าไอลูกหน้า
คือเหมือนพยายามที่จะจะต้อนกลุ่มผู้ชุมนุม
ให้เข้ามาในบริเวณแฟลต์ดินแดงเนี่ยนะคะ

กันเจ้าหน้าที่ออกไปแบบนี้นะคะ
อ่าทีนี้ประเด็นแก๊สน้ำตาค่ะคุณผู้ชม
มันมีภาพของแก๊สน้ำตาตกเข้าไปในบริเวณแฟลต์ดินแดงด้วย
แล้วมีภาพน้องอายุสามเดือนเท่านั้นนะคะ

คือผลกระทบจากแก๊สน้ำตาเนี่ย
น้องเนี่ยแสบตาจนร้องไห้จ้าเลยนะคะ
คือใครได้เห็นคลิปเนี่ยจะเห็นเลยคือแบบกระจองงอแงเลยอะค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเจอลูกหลงนะทั้งกระสุนยางทั้งแก๊สน้ำตาแบบนี้ทุกวี่ทุกวัน
ไม่ไหวแล้วอะไม่ไหวแล้วนะคะ
อะนี่คือสถานการณ์ที่สามเหลี่ยมดินแดงนะ
สุดท้ายแล้วก็มีการยุติไปสักประมาณสี่ทุ่มเสร็จนะคะ
อันนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปปรับยุทธวิธีด้วยนะฮะ

แล้วก็ต้องดูเรื่องของความเป็นอยู่ของชาวบ้านเขาด้วย